เหตุ ทางรถยนต์เกิดขึ้นอีกรายหนึ่งนะครับ
คราวนี้ก็ทำให้สูญเสียนักศึกษาแพทย์หนุ่มนะครับ
กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะฮะรวมเป็นสองศพนะครับ
ช่วงประมาณบ่ายสองโมงวันนี้ครับ
ตำรวจสพปลายบางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ได้รับแจ้งเหตุรถชนนะครับ
แล้วมีผู้เสียชีวิตอยู่ในรถสองศพนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนฉลองนนตำบลสารากลาง
อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ที่เกิดเหตุเป็นถนนสองช่องจราจร
มีรถยนต์มัสด้าที่ด้านหน้าพังยุบถึงฝั่งคนขับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตติดอยู่ภายในสองคนนะฮะ
คนขับเนี่ยคือนายคีผู้พัฒน์อายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นนักศึกษาแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา
อีกคนนึงที่เสียชีวิตนั่งอยู่ด้านข้างเป็นผู้หญิง
ชื่อนางสาวสุธีราอัครรัฐอายุสิบแปดปี
สวมเสื้อยืดสีขาวด้านหน้าเขียนชื่อโรงเรียนอนาชาติแห่งหนึ่งย่านลุมพินี
รถคู่กรณีเป็นรถกระบะสีขาวนะครับ
คนขับคือนายเรืองฤทธิ์การจริงไพรอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
เป็นคนขับรถส่งของ อ่าเขาบอกว่าเขากับเจ้าของร้านเนี่ย
ขับรถเพื่อจะไปส่งของที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา
มาถึงจุดเกิดเหตุสังเกตเห็นรถยนต์เสียหลักหลุด
งมาก็เลยชะลอรถ แต่คนขับรถยนต์ประคองรถไม่อยู่นะฮะ
ก็ชนกับกระบะด้านหน้ารถอย่างแรงเลยเจ้าของร้านนี่ก็บาดเจ็บ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล นายภูวรักษ์โรจน์น้อยขับรถตามหลังรถกระบะ
คันเกิดเหตุนะครับให้การว่าเห็นรถเก๋งหลุดโค้งมา
หลังจากนั้นรถเสียการทรงตัวปัดไปปัดมา จนด้านข้างไปชนเข้ากับรถกระบะ
รถของนายภูวรักษ์ก็ต้องเบรกกระทันหันเกือบชนเช่นกันแต่เบรกทัน
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับไม่พบร่องรอยการเบรกของรถเก่งเลยนะครับ
คาดว่าน่าจะเสียหลักจนหยุดรถไม่ได้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาจากรถนะครับ
แล้วก็ส่งไปชนะสูตรแล้วนะครับส่วนผู้ขับขี่รถกระบะนะฮะ
ตอนนี้ก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสอบปากคำนะฮะเดี๋ยวก็จะดูกันต่อไปว่าเหตุการณ์ที่แท้จริงแล้วที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ